เอาละค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องของการที่ช่วงเวลานี้นะคะ
ประชาชนพยายามที่จะทำกิจกรรมต่าง
หนึ่งคือการแสดงความจงรักภักดี
สองคือการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของศิลปินชาวจังหวัดเชียงรายนะคะได้
ร่วมกันจัดนิทัศกาลตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงราชการที่ เก้า
เมื่อยังทรงพระเยาว์ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
นายชลาลักษณ์บุญนาคกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
บริษัทสยามสินทรจำกัดบริษัทในเครือ
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
พร้อมด้วยพระมหาวุฒิชัยววชิระเมธี
ได้ร่วมกันเป็นประธานเปิดนิทัศกาลตามรอยศิลป์ธรรม
ตามตามรอยศิลป์ธรรมตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวง
เมื่อครั้งยังทรงพระเยาณประเทศสวิสเตอร์แลนด์
โดยมีนายอภิรักษ์ปันมูลศิลป์
กลุ่มศิลปินชาวเชียงรายได้ร่วมกันจัดขึ้นนะคะ
ที่ขัวศิลปะเชียงรายตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึก
ถึงพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ค่ะ
ซึ่งก่อนเปิดงานนะคะอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติชาวจังหวัดเชียงราย
ได้นำศิลปินและผู้ที่ร่วมงานร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยและแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ถวายแด่ในหลวง รัชกาลที่ เก้า ที่พระองค์ทรงเป็นเอกษัตริย์อัครศิลปิน ติดต่อไม่ครบ
ด้านนายอภิรักษ์เจ้าของศิลปินนิทัศกาลตามรอยศิลธรรม
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวง
เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์กล่าวว่า
ไม่มีสิ่งใดทดแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์

เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ซึ่งใช้เวลาสร้างสรรค์และสะสมผลงาน ห้า ปีนะคะ
มีผลงานทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น
ซึ่งงานจะจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ
ไปชมนิทัศกาลนี้ได้นะคะ ขัวศิลปะเชียงรายค่ะ